คุณผู้ชมครับอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ในกินพื้นที่หลายจังหวัด ค่ะ
ตอนนี้มีปัญหาก็คือว่าน้ำจากเขาใหญ่เนี่ยไหลลงมาเยอะเลยนะครับ
แล้วที่ทำปัญหามากที่สุดในขณะนี้ก็คือในพื้นที่ของนครนายกนะครับ
วันนี้มีน้ำป่าจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ไหลมานะครับ
เข้ามาที่น้ำตกนางรองแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของนครนายกเลยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่านี่เป็นกระแสน้ำป่าที่ไหลลงมามากที่สุดในรอบสิบปีเท่าที่เคยเห็น
ทำให้คนโอ้โหนะฮะโชคดีที่เขาแบบประกาศปิดไปแล้ว
แต่ก็ยังมีบางจุดที่เขามีคนที่ไปพักอยู่นะฮะ
แต่นักท่องเที่ยวไปเล่นน้ำตกเนี่ยไม่มี แล้วท่านผู้ชมดูฮะ

คือพอมาทีนี้มาเร็วแรง
ฝุ่นคลักเลยนะครับ
เป็นภาพเหตุการณ์ขณะน้ำป่าไหลทะลักลงมาจากอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ
มาตามน้ำตกนางรองที่ตำบลหินตั้งอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก

แล้วระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว
พื้นที่อุทยานน้ำตกนางรองมีปริมาณน้ำท่วมสูง
แล้วก็รุนแรงตั้งแต่ตอนบ่ายสามนะครับ
หลังจากนั้นสักประมาณ บ่ายสี่กว่าเกือบห้าโมงเย็นนะครับ
ชาวบ้านที่อยู่ที่บริเวณอุทยานน้ำตกนางรองบอกว่า
ระดับน้ำที่ตอนแรกท่วมสูงเนี่ย
มันก็เริ่มลดระดับลงแสดงว่ามันไปเร็วนะครับ
จากจุดนี้แล้วที่บริเวณแหล่งท่องเที่ยวอีกจุด

ส่วนที่บริเวณศรีดารีสอร์ทนะครับตรงจุดนี้ก็มีน้ำป่าไหลทะลักเข้ามาอย่างรุนแรงนะครับ
ทำให้นักท่องเที่ยวที่มาพักที่รีสอร์ทเนี่ยไม่สามารถออกมาจากที่พักได้นะฮะ
ต้องอยู่ในพื้นที่รีสอร์ทจนกว่าระดับน้ำจะลดลงนะฮะเพราะว่ามันต้องข้ามฝั่งออกมา อืม
นายวิชัยพรลีแสงสุวรรณพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณพื้นที่ที่มีน้ำป่านะครับ
โดยบอกว่าสาเหตุเนื่องมาจากมีปริมาณน้ำฝนตกหนัก
เขตพื้นที่เขาใหญ่ช่วงเขาเขียวถึงผาตะแบก
ทำให้มีปริมาณน้ำฝนสะสมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร
ซึ่งถือว่ามีปริมาณฝนตกหนักมากทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากขึ้นนะครับ
หลังจากนี้ปริมาณน้ำอาจจะมากกว่านี้
ซึ่งทางอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้สั่งห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำในพื้นที่ต่าง
ตั้งแต่วันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมา
เพราะว่าปริมาณน้ำมันมากขึ้นกว่าเดิมอย่างผิดปกติ
แล้วสถานการณ์น้ำป่าที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็ถือว่าหนักที่สุดในรอบสิบปี
เนื่องจากวันนี้นะครับปริมาณฝนสะสมบนเขาใหญ่
ช่วงตั้งแต่เขาเขียวลงมาโป่งผาตะแบก ครับ
ปริมาณน้ำฝนประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร
ซึ่งซึ่งถือว่าตกหนักมาก
ก็ทำให้กระแสน้ำในน้ำตกนางรอง ไหลแรงเกิดน้ำป่าไหลหลาก
ก็คาดว่าอีกสักประมาณชั่วโมงปริมาณน้ำน่าจะมากกว่านี้ครับ
ได้สั่งห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำตั้ง

แล้วพูดถึงศรีดารีสอร์ทคุณภาคภูมิ
ไปพักที่นั่นเขาไปถ่ายทำภาพยนตร์กัน

แล้วเขาก็ติดอยู่ที่ศรีดารีสอร์ทเนี่ย

มีกล้องห้วยไร่ มีเบิ้ลปฐุมราชแล้วก็มีเน็ตไอดอลด้วยนะคะ

คือสีดารีสอร์ทเนี่ยมีคนที่เคยไปพักเล่าให้ฟังว่า

ใช่ค่ะแล้วคือฝั่งหนึ่งจะอยู่ค่อนข้างสูงเป็นบ้านพักที่อยู่บนพื้นที่สูง
อีกฝั่งหนึ่งก็จะต่ำกว่าหน่อย
ก็มีห้องจัดเลี้ยงมีบ้านพักเป็นหลังอะไรแบบนี้ค่ะ

ทีนี้รายงานข่าวล่าสุดคือช่วยเหลือออกมาได้แล้วนะคะ
อยู่ในที่ปลอดภัยแล้วนะคะทั้งทีมนักแสดงแล้วก็ทีมงานนะคะ

คือเขาไปกันเยอะไงมีทีมงานมีนักแสดงมีแฟนคลับมีนักท่องเที่ยวด้วย

เดี๋ยวเขาไปถ่ายกันต่อวันที่สิบห้าสิงหาคมนะคะ

คือรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกรองผู้ว่าวรพันธ์สุวรรณนุชบอกว่า

สำหรับผู้ประกอบกิจการรีสอร์ทที่ติดลำน้ำค่ะ

ช่วง สองถึงสาม วันนี้คือต้องรอดูสถานการณ์น้ำก่อนนะคะ
ทางจังหวัดเขาก็เลยมีการจัดหารถตู้ค่ะ
ไปช่วยลำเลียงนักท่องเที่ยวกลับกรุงเทพ
เพราะว่าอาจจะมีรถบัสที่ติดอยู่อีกฝั่งหนึ่งไง

แล้วตอนนี้เขาก็มีการเฝ้าระวังระดับน้ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์นะคะ

ย้ายขนข้าวของไปไว้ที่สูง
ตอนช่วงที่ติดเขาก็อัดคลิปกัน

เดี๋ยวลองฟังคุณธัญญาอาสยามดูหน่อยไหม
ช่วงที่เกิดเหตุนะขนาดนั้นเลยเนี่ยว่าเขาเป็นยังไง
ตอนนี้นะคะ น้ำป่านะคะ น้ำป่ามาแบบแรงมาก ด้านของ รีสอร์ทน่าจะแจ้งไปที่
ค่ะตอนนี้ข้างหลังคือตอนแรกเป็นสะพานนะคะ แต่ว่าตอนนี้ เอ่อสะพานก็ถูกท่วมไปเรียบร้อยนะคะ
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น สะพานตอนแรกเนี่ยคือสูงมาก
แต่ตอนนี้น้ำก็ท่วมถึงสะพานไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้นเรียบร้อยไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ
คือทีมนักแสดงเขาบอกว่าฝนตกไปได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเองนะคะ
ทีนี้น้ำป่าแบบมาเลยอะแป๊บเดียวอะ
ถือว่าเร็วนะใช่ตกครึ่งชั่วโมงมาแบบนี้เลยนะ
ถ้าใครที่อยู่แถวน้ำตกนี่คือขึ้นไม่ทันอะนะ
ทุกผู้ชมครับท่านที่อยู่ในพื้นที่ของเขื่อนขุนด่านปราการชนนะครับ
ตอนนี้ฝากแจ้งมานะครับว่าได้มีการระบายน้ำปริมาณมาก
แล้วก็คาดว่าตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปนะฮะ
จะมีน้ำล้นตลิ่งในเขตเทศบาลเมืองนครนายกแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงนะครับ
เพราะฉะนั้นท่านที่อยู่ในพื้นที่ก็ขอให้เตรียมความพร้อมด้วยนะครับ
ท่านที่เจอปัญหานะฮะมีทีมกู้ภัยของจังหวัดเขาคอยช่วยอยู่นะครับ
ทีนี้พาคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดพังงานะคะ